เรามาดูเรื่องของความสวยความงามกันหน่อย

เป็นตัวอย่างที่ดีเป็นเคสตัวอย่างที่เราจะมาพูดถึงได้
คือจะบอกว่าคนอายุรุ่นราวนี้

จากทายาทรุ่นที่สามของบริษัทศรีจันทร์สหโอสถแล้ว
ก็ไม่อายใคร คุณอริยาก็ใช้ได้ดิฉันก็ใช้ได้นะคะ
เรียกว่าน่าใช้มากภายใต้ชื่อว่าแป้งสีจันทร์นะคะ
ไปขยายความสำเร็จกับคุณชดารัฐโภคธนวัฒน์ค่ะ
จากเครื่องประทินผิวรุ่นคุณแม่ สู่โฉมใหม่ที่สดใสทันสมัย ในชื่อแป้งศรีจันทร์
บภาพเดิมของผงหอมสีจันทร์ได้อย่างสิ้นเชิง
ถือเป็นการยกระดับมาตรฐานผลิตภัณฑ์ในยุคทายาทรุ่นที่ สาม ของบริษัทศรีจันทร์สหโอสถ

กลับมายืนในตลาดเครื่องสำอางได้อีกครั้ง

แล้วมันประสบผลสำเร็จจริงๆเมื่อประมาณสักสองปีที่ผ่านมา

แล้วก็มีการเปลี่ยนทั้งแพ็กเกจทั้งชื่อแบรนด์

แล้วทำให้คนเนี่ย หันกลับมาสนใจแบรนด์เราอีกครั้งหนึ่ง
ซึ่งอันนั้นก็ก็ ผ่านเรียกว่าผ่านกระบวนการทางการทดลอง

จนกระทั่งเราเจอทางที่คิดว่าเออมันมันเหมาะสมกับแบรนด์ของเรา
ซึ่งมันเป็นจุดกึ่งกลางระหว่างความทันสมัยมากๆ
กับความเก่าโบราณแบบวินเทจ
ระวิทย์ผู้บริหารศรีจันทร์สหโอสถคนปัจจุบันบอกว่า
ที่ได้รับความสนใจมากจากการทำโฆษณาแหวกแนว
ที่ใช้ภาษาอังกฤษสื่อสารทั้งหมด

โดยครั้งนี้มีฐานการผลิตอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่น
และใช้เทคโนโลยีการผลิตที่มีความทันสมัยมากขึ้น

โดยเชื่อว่าจะสร้างความรู้สึกแปลกใหม่ให้แก่ลูกค้าค่ะ

ธุรกิจแป้งสีจันทร์มีการเติบโตอย่างรวดเร็ว
ระวิทย์ได้กู้สินเชื่อจากธนาคารกรุงเทพ

เราเริ่มใช้แบงก์กรุงเทพตั้งแต่ปี
คือธุรกิจเรามันขยายเยอะใน
ในช่วง สามสี่ ปีหลังเนี่ยก็มีก็แบงก์กรุงเทพก็ให้การ support
ช่วยเหลือทางด้านของ เอ่อการให้เงินกู้ปกติ

คือว่าการให้คำปรึกษาเกี่ยวกับทำยังไงก็ได้

แม้จะเปลี่ยนโฉมแต่การผลิตยังคงคุณภาพ
ผงแป้งที่ผ่านการผสมวัตถุดิบต่างอย่างลงตัว
จะถูกนำมาบรรจุลงในตลับแป้งสีจันทร์
ตามหลักการทำงานมาตรฐานที่โรงงานกำหนดไว้
ก่อนจะออกมาเป็นแป้งสีจันทร์พร้อมวางขายในตลาด

เป็นขั้นตอนแรกของการบรรจุผลิตภัณฑ์ค่ะ
ซึ่งตอนนี้ก็กำลังมีการบรรจุแป้งสีจันทร์ขนาด ยี่สิบ กรัม
จากนั้นก็จะมีการสุ่มตรวจเพื่อเช็คน้ำหนักเป็นระยะ
หลังจากที่บรรจุแป้งลงในตลับเรียบร้อยแล้วนะคะ
ก็จะเตรียมส่งต่อเพื่อไปบรรจุหีบห่อที่ห้องถัดไปค่ะ
ห้องปิดฉลากและบรรจุหีบห่อเป็นขั้นตอนถัดไปค่ะ

ติดบาร์โค้ดก่อนส่งไปตรวจสอบและประกันคุณภาพสินค้า
เพื่อเตรียมแจกจ่ายไปยังห้างร้านค้าปลีกต่างๆ

ในปีหน้าระวิทย์มีแผนแตกลายสินค้าไปยังแถบประเทศจีน ไต้หวัน ฮ่องกง
ที่ปรึกษาและผู้เชี่ยวชาญด้านนวัตกรรม
มีกลยุทธ์สำคัญในการลุกตลาด
นำเครื่องสำอางแบรนด์ไทยไปยังประเทศเหล่านี้มาแนะนำค่ะ
ศรีจันทร์เองเนี่ยเป็นหนึ่งใน เคสธุรกิจตัวอย่างเลยนะครับ
เขาได้ทำตัวอย่างออกมาได้ดีมาก
ทั้งในเรื่องของการสื่อให้กับผู้บริโภค
ทั้งการปรับโฉมสินค้าจนติดตลาด

แต่ละประเทศความต้องการของลูกค้าก็มีความต่างกันนะครับ
โดยเฉพาะเครื่องสำอางเนี่ยเป็นสินค้าที่ใกล้ชิดกับผู้ใช้มากๆนะครับ
เป็นเรื่องของสุขภาพเรื่องของผิว ผิวพรรณผิวหน้านะครับ

เพราะฉะนั้นการที่เขาจะไปเจาะตลาดไหนเนี่ย
เขาต้องไม่ลืมว่าแก่นแท้ของเขา
ที่เขาเติบโตขึ้นมาในเมืองไทยได้เนี่ยคืออะไร

ธุรกิจเครื่องสำอางเป็นอีกหนึ่งธุรกิจ
ที่มีการแข่งขันค่อนข้างสูง
ทั้งผู้ประกอบการหน้าเก่าที่ขยายตัว

ทั้งในและต่างประเทศที่เกิดขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง
อีกทั้งคนรุ่นใหม่ใส่ใจกับส่วนผสมในเครื่องสำอาง
และเลือกหาเครื่องสำอางที่เหมาะกับตัวเองมากขึ้น
ผู้ประกอบการจึงต้องเร่งตามเทรนด์ของผู้บริโภคยุคใหม่ให้ทันอยู่เสมอ

อุตสาหกรรมธุรกิจเครื่องสำอางในอนาคต
ชดารัฐ โภคธนวัฒน์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน